มาดูเรื่องนี้ก็ระทึกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ดีไปเกิดอุบัติเหตุอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ใกล้กับโรงพักครับแต่เธอเนี่ย
สามารถคลานออกมาจากรถรถคว่ำแบบล้อชี้ฟ้าเลย

ใช่แล้วเธอพยายามบอกจะแจ้งความจะแจ้งความ
อ้าวแล้วมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกับเธอเดี๋ยวลองดูกันค่ะ
ตรงไหนแล้ว เจ็บขาเจ็บแขนเจ็บปาก อ่าโอเคโอเค อยู่เฉยๆก่อนเฉยๆก่อน เจ็บปาก
โอ้โหนี่รถเธอก็หงายเก๋งอยู่แบบนั้น

จะแจ้งความจะแจ้งความเอาผิดผัวฉัน

เนี่ยรถมันคว่ำล้อชี้ฟ้าสภาพนั้น

เจ็บหลังนิดเดียวแต่เจ็บที่หน้าเพราะแฟนตี

จะแจ้งความให้ได้นะคะแหม่

ตำรวจเนี่ยจริงก็พยายามจะเข้าไปพูดคุย

เป็นยังไงบ้างก็สอบถามไปแต่เธอก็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

ที่เห็นดีนะที่รถมันยังไม่พุ่งเข้าไปในร้านนะคะ

ตำรวจไปตรวจสอบภายในรถปรากฏเจออะไรรู้ไหมคะคุณ

แล้วคุณตกอยู่เนี่ยหลายกระป๋องหลายขวดนะคะ

แล้วก็ยกรถเอาไปเก็บรักษาไว้ที่สพเมืองระนอง
เดี๋ยวจะสอบปากคำตัวคนเจ็บให้ดีค่ะ

ปัจจัยนะถูกสามีทำร้ายมาหนึ่งนะ